เกิดขึ้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายซึ่งเป็นหนึ่งอ่า
เป็นสองในขบวนการค้ายาเสพติดทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ
เขานำยาเสพติดไปแพ็คแล้วก็ไปส่งเคอรี่
เพื่อส่งให้ลูกค้าปรากฏว่าล่าสุด
ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่ทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปตามจับกลุ่มตัวนายสุภาชัย
ชัยมงคลอายุสามสิบปีได้คาบ้านพักเลยนะคะ
ที่ตำบลแม่คะหลังสืบทราบมานะคะว่านายสุภาชัยเนี่ย
มีพฤติการพฤติกรรมน่าสงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จากการตรวจค้นไปพบปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสอง

แล้วก็ยาบ้าจำนวนห้าสิบเมตรอยู่ในกระเป๋าสะพาย
แล้วก็ยังไปพบใบเสร็จรับเงินการส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
สาขาฝางจำนวนหนึ่งใบ
ทีนี้ผู้ต้องหาก็คือนายสุภาชัยให้การบอกว่า
นำยาบ้าไปฝากส่งที่บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนดังกล่าว
เดินทางไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าใช้ชื่อของนายพงเทพ
บุญยวงศ์เป็นผู้ฝากส่ง
ก่อนนำกล่องพัสดุมาเปิดดูก็คือตำรวจนำพัสดุมาเปิดดู
ข้างในไปพบยาบ้าจำนวนยี่สิบเก้ามัตต์
มัดละประมาณ สองพัน เมตร ก็รวมแล้วสักประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน เมตร
ตำรวจจึงได้ขยายผลไปตรวจสอบที่บ้านของนายพงเทพบุญยวงศ์
เป็นบ้านพักในตำบลสันทราย

พอไปเจอปุ๊บตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวน
ก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่าได้ร่วมกับนายสุภาชัย
นำยาบ้าไปส่งที่บริษัทเคอรี่จริง
โดยรับมาจากเพื่อนที่เคยรู้จักกันตอนที่อยู่ในเรือนจำ
ซึ่งที่กล่องเนี่ยมีการระบุชื่อที่อยู่ของผู้รับไปด้วยนะคะ
คือ บอกว่าจะได้เงินค่ายาบ้าเป็นค่าตอบแทน
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนพร้อมกับของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็บอกว่าไม่น่าจะใช่สองคนเท่านั้นนะ

หลังจากนี้จะต้องมีการขยายผลเพื่อไปตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มคนที่ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ
แหมสงสัยก็คิดได้เนาะ ส่งเคอรี่ เคอรี่เขาเอาไว้ส่งออนไลน์มาให้พวกเรานี่แหละนะคะ อืม ค่ะ